ก่อนหน้านี้สมาชิกพักเพื่อไทยก็เคยออกมาตั้งข้อสังเกตนะครับ
โครงการขุดลอกบ่อแล้วก็คูคลองทั่วประเทศ
เพื่อแก้ไขปัญหาภัยแรงของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ได้มีการมอบหมายให้กับองค์การทหารผ่านศึกเข้ามารับผิดชอบโครงการนี้
โดยไม่เคยมีประสบการณ์ในเรื่องเหล่านี้มาก่อน
ซึ่งก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะมีความไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้น
วันนี้นะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ลงพื้นที่ที่จังหวัดพิศนุโลก
เพื่อไปติดตามหนึ่งในหลายร้อยโครงการ
ซึ่งก็พบว่ามีการจ้างช่วงต่อมาถึง สี่ ต่อด้วยกัน

ไปติดต่อติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
หินลาดอำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลก เป็นโครงการที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ได้จ้างให้องค์การทหารผ่านศึกหรืออพศดำเนินการตามงบประมาณแก้ไขปัญหาภัยแล้ง
วงเงิน เก้าล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาท ที่ต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา
แต่จนถึงปัจจุบันนี้ทุกอย่างก็ยังไม่เสร็จสิ้นเพราะเพิ่งเริ่มดำเนินการเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา
ที่สำคัญเป็นที่รับรู้กันอยู่แล้วว่าองค์การทหารผ่านศึกไม่เคยมีประสบการณ์หรือเครื่องมือในการขุดลอกหนองบึงเอง
แต่ใช้วิธีจ้างช่วงผู้รับเหมา ซึ่งปัจจุบันเป็นผู้รับเหมาช่วงรายที่สี่แล้ว
มาวันนี้นายปลอดประสบสุรัสวดี รักษาการรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยพร้อมคณะ
ซึ่งหนึ่งในนั้นมีนายนครมาชิมอดีตสสพิษณุโลกของพรรคประชาธิปัตย์ได้ร่วมลงพื้นที่ตรวจสอบความจริง
โดยเมื่อเข้าไปถึงพื้นที่เป้าหมายไม่มีการปักป้ายแสดงรายละเอียดของโครงการให้ทุกคนได้รับทราบ
ขณะที่ทางผู้รับเหมาไม่ขอให้รายละเอียดใดๆทั้งสิ้นเพราะเกรงว่าจะได้รับผลกระทบ
คณะจึงพบแต่พื้นที่ว่างเปล่าและรถแบ็คโฮสองคัน รถสิบล้อสามคันเท่านั้น
นายปลอดประสบระบุว่าอพสมีคณะกรรมการจึงอยากให้เข้ามาตรวจสอบโครงการนี้ด้วย
พร้อมบอกด้วยว่าพรรคเพื่อไทยอยากช่วยรัฐบาลปราบโกงในโครงการอื่น
โดยหลังจากนี้จะช่วยชี้เป้าให้ผู้รับผิดชอบไปดำเนินการ
ซึ่งทางพักเพื่อไทยจะมอบหมายให้นายเรืองไกลลีกิจวัฒนะ
คณะทำงานฝ่ายกฎหมายยื่นเรื่องให้สตงและปปชตรวจสอบต่อไป
ขณะเดียวกันได้ตั้งข้อสังเกตด้วยว่า
อาจมีกลุ่มบุคคลนำชื่ออพสเข้าไปใช้ในทางที่ไม่ตรงกับวัตถุประสงค์ขององค์การ
จึงอยากให้ระงับการใช้จ่ายในส่วนนี้เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายมากไปกว่านี้
นายโยธินศรีชาวนาอายุ สี่สิบเก้า ปี เกษตรกรผู้อาศัยอยู่ละแวกบึงหนองพลบอกว่า
ผู้รับเหมาเพิ่งเข้ามาดำเนินการขุดลอกเมื่อวันที่ สอง พฤษภาคมที่ผ่านมา
โดยที่ไม่มีการบล็อกท่อเพื่อส่งน้ำเข้ามาอย่างพื้นที่
หากฝนตกลงมาน้ำก็ไม่สามารถเข้ามาในพื้นที่ไม่มีวันทำให้น้ำเต็มได้
ด้านพลเอกรณชัยมันชุสุนทรกุล ผู้อำนวยการอพสชี้แจงกับไทยรัฐทีวีว่า
โครงการขุดลอกคลองที่อพศทำสัญญากับหน่วยงานรัฐทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อย สัญญา
วงเงินกว่า สี่พันแปดร้อย ล้านบาท ขณะนี้เร่งขุดลอกคลองให้เสร็จเร็วที่สุด
ส่วนที่หลายโครงการอาจล่าช้าไปบ้าง เพราะบางพื้นที่มีฝนตกน้ำขัง จนไม่สามารถขุดลอกคลองได้เท่านั้น
ซึ่งแตกต่างจากข้อมูลที่ทีมข่าวและคณะลงพื้นที่ไปเห็นด้วยตาตัวเอง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน